สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุพัสรา
ภาคเหนือและภาคอีสานกำลังเข้าสู่ฤดูหนาวช่วงสิ้นเดือนนี้ ส่วนภาคใต้กำลังเข้าสู่ช่วงมรสุมฝนประจำฤดู
และจะมีคลื่นลมแรงด้วยค่ะเพลงที่ร้องว่าฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้
สะท้อนถึงสภาพอากาศที่เรากำลังจะเผชิญเพราะเมื่อประเทศไทยเข้าสู่ฤดูหนาว
ภาคเหนือและภาคอีสานจะหนาวเย็นและมีลมแรง ขณะที่ภาคใต้ฝนจะตกหนักและคลื่นลมแรงค่ะ
ส่วนเดือนนี้มักจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงและพายุหมุนเขตร้อน
เข้าสู่พื้นที่ทะเลจีนใต้และมีโอกาสจะเข้าสู่พื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย
ลักษณะแบบนี้จะทำให้เกิดฝนตกหนักและมีคลื่นพายุซัดฝั่งค่ะ
ส่วนเรื่องของวันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนแตกต่างกันไปแต่ละพื้นที่ค่ะ
อยู่ที่ร้อยละสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้ประมาณสองเมตรส่วนจุดที่มีสภาพอากาศที่ค่อนข้างเย็นวันนี้
นนท์จังหวัดเชียงใหม่ สิบเอ็ดจุดห้า องศา ภูเรือจังหวัดเลย สิบสี่ องศา และเขาเขียวจังหวัดนครนายก สิบหก
องศาเซลเซียสค่ะพื้นที่กรุงเทพมหานครฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่
แต่ช่วงกลางวันอากาศร้อนมากนะคะร้อนจนแสบผิวได้เลยค่ะ
สัญญาณที่เตือนว่ากำลังจะเข้าสู่ฤดูหนาวคือตอนบนของประเทศมีอากาศที่เย็น
และภาคใต้จะมีฝนตกชุกค่ะ